ต่อกันที่พระเอกหนุ่มอีกหนึ่งคนเอสกันตะพงคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้เนี่ยพี่เอสุภาชัยเขาได้ออกมาอัปเดตอาการป่วยของคุณเอสว่า
มันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะนะคะ
แล้วพี่เอเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวเร็วนี้ทางครอบครัวจะออกมาแจ้งข่าวด้วยตัวเองคุณผู้ชม
และไม่นานเกินรอค่ะล่าสุดทางด้านภรรยาของคุณเอสนะคะคุณคิตตี้
ได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับการรักษาคุณเอสกันตะพงอีกครั้ง
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เงียบหายไปตั้งแต่มีภาพจากวัดท่าไม้ออกมา
ซึ่งรายละเอียดเนี่ยคุณคิตตี้บอกเอาไว้นะคะว่า
ครอบครัวเตรียมแถลงข่าวอย่างเป็นทางการพร้อมกับแพทย์และพี่เอสุภาชัย
เพื่อแจ้งอาการของสามีดิฉันให้ทราบอย่างเหมาะสม
จะได้ไม่มีข้อมูลเท็จใดที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากครอบครัวค่ะ
โปรดอดใจรอและให้เวลาพวกเราอีกหน่อยนะคะ
พวกเรากำลังพยายามอย่างเต็มที่และทำทุกอย่างให้ดีที่สุดในแบบของพวกเรา
ขอบคุณมากที่เข้าใจและยังคงสนับสนุนพวกเรานะคะ
คือต้องบอกว่าหลังจากที่ลบภาพจากวัดท่าไม้ออกไป
ทำไมถึงไม่ออกมาอัปเดต
จริงๆ แล้วก็อยากทราบว่าตอนนี้หายดีแล้วหรือยังลุกขึ้นมานั่งได้แล้วจริงๆเหมือนอย่างที่ภาพที่เราเห็นก่อนหน้านี้แล้วหรือไม่ ตอนนี้มันเป็นยังไงกันแน่พอเงียบหายไปหลายคนก็ไม่สบายใจรู้สึก ใจคอไม่ดีเลย แต่หลังจากที่คุณคิตตี้ออกมาเคลื่อนไหว อืม ค่ะ อืมค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะโอ้โหกำลังใจล้นหลามเลยแฟนแฟนเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ทั้งพี่เอสและครอบครัวมากมายเลยทีเดียวนะคะเชื่อว่าอีกไม่นานเราน่าจะได้รับทราบข้อมูลต่างจากทางคุณหมอแล้วก็ครอบครัวอดใจรอกันอีกสักหน่อยละกันอย่างที่คุณคิตตี้บอกไปว่าอดใจรออีกนิดเดียวเชื่อว่าน่าจะมีข่าวดีแน่นอนนะคุณผู้ชมนะเพราะว่า
คุณผู้ชมเดี๋ยวช่องเจ็ดเขานัดอ่า เขาก็นัดแบบว่านักข่าวไปไปฟังคำชี้แจงจากคุณหมอทีเดียว เลย มันจะได้สื่อสารทางเดียวถูกต้องไป เลย ใช่ อืม อา อืม ค่ะ แล้วก็ชัดเจนด้วยนะ คะ อืมนะเป็นกำลังใจทุกฝ่ายเลยจ้ะเดี๋ยวรอดูกันก็แล้วกัน